คุณผู้ชมดูเรื่องหนักมาเยอะแล้วหลายข่าวแล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยค่ะ
ไปดูเรื่องของพี่กู้ภัยกู้ภัยเนี่ยเขาช่วยได้ทุกอย่างนะคะพี่ปอ
ที่เราอ่านข่าวเขามีทำอะไรบ้างคะโอ้โหจับงูจับตัว ตัวเงินตัวทอง
ใช่ เอออะไรก็ตามพี่กู้ภัยมาเสมอค่ะอันนี้ไปดูว่าสาวคนนี้ปะโถโชคร้ายจริงๆ
ทำโทรศัพท์มือถือเครื่องละสามหมื่นกว่าบาท ตกลงไปในท่อ
มันลงได้พอดีพอดีเนอะ พอดีจริงเนี่ยแล้วพี่เขามาถึงค่ะ
สาวเธอก็แจ้งกู้ภัยพี่พี่กู้ภัยช่วยหนูหน่อยเธอก็ยังไม่ได้คาดคิดหรอกนะว่าเธอจะได้
แต่ก็มาพี่มาถึงพี่กู้ภัยมาถึงปุ๊บอ่ามองดูก่อนส่องดูก่อน
น้ำมันลึกขนาดไหนเอ๊ะมันสามารถล้วงลงไปได้ไหมแล้วใช้เครื่องมือเนี่ยลงไปหยิบมาได้หรือเปล่า
มันทำไม่ได้สุดท้ายก็ต้องมีการประสานหน่วยงานล่ะค่ะอะมาช่วยกันทุบฝาท่อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณน้ำนะคะที่บริเวณเป็นอยู่ริมถนนถนนสัตพงดอน
อยู่ที่ตำบลดอนหัวล่อที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์รับแจ้งขอความช่วยเหลือนะคะ
เพราะว่ามีหญิงสาวทำโทรศัพท์ราคาแพงตกลงไป ก็เลยไปประสานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหัวล่อ
ให้มาช่วยเปิดฝาท่ออีกเพราะว่าฝาท่อมันเป็นปูนมีน้ำหนักมันเปิดยากมันยกไม่ได้
พอเปิดฝาท่อได้พบว่าเฮ้ยมันลึกลึกสักประมาณสองเมตรค่ะพี่ปอ
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยคือก่อนเขาจะลงไปงมหาโทรศัพท์เนี่ยอะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะ
นี่คือทุบอยู่นะ คือกลายเป็นงานหนักเลยอะ งานทุบก่อน
แล้วในเมื่อใช้เครื่องมือไม่ได้เดี๋ยวพี่ลงเองน้อง
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูตอนที่พี่เขาลงไปแล้วกันเจอไม่เจอดูค่ะ

แล้วน้ำมันลึกเลยอกเขาอีกนะ นะคะสุดท้ายเจอคุณผู้ชมใช่ค่ะ

ท่านนี้ชื่อว่านายปานสิริทูบหอม

ของมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัฐนี่แหละ

ของหน่วยกู้ภัยในโครงการเจ็บจนจาก

เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองขยาดอยู่ที่ที่ให้การสนับสนุนนะคะ
ก็ใช้เวลาในการค้นหาอยู่ประมาณสักสามสิบนาที

นางสาวอาริยาภูผายาง

เธอเป็นเซลล์ขายรถยนต์อยู่ที่โชว์รูมแห่งนี้

แล้วเธอเนี่ยยังโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูด้วย
บอกว่าโทรศัพท์เธอมันใช้งานได้ปกติ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีจังหวะเดี๋ยวตอนที่พี่กู้ภัยเอาขึ้นมา
และสาวเจ้าเนี่ยเธอได้โทรศัพท์คืนพี่เขาก็นั่งพัก
เธอยังเอาน้ำเนี่ยตักน้ำมาล้างลาดซะหน่อยพี่ทำความสะอาดให้
แล้วตอนแรกไม่กล้าลาดนะพี่กู้ภัยบอกลาดเลยน้อง
ลาดมาเสร็จก็ทำความสะอาดให้นะคะ
เธอบอกเธออยากขอบคุณนะทั้งพี่กู้ภัยแล้วก็ทีมงานที่มาช่วยเหลือ
บอกแบบนี้ด้วยนะคะงวดนี้อาจจะมีโชค
เธอให้ทะเบียนรถเธอมาค่ะนะคะหนึ่งขอไข่พอพานสองเจ็ด
ส่วนเบอร์มือถือให้ทุกเบอร์ไม่ได้จ้ะ

เบอร์มือถือเอาที่ลงท้ายก็แล้วกันอันนี้เจ็ดสองแปดสาม
มือถือลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะเอาไปทำอะไร